การเลือกตั้งเพื่อหา สามสิบ เสียงในดิวิชั่น สอง
เพื่อไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ขณะนี้ก็มีตัวแทนจากสโมสรต่าง
ยอยเดินทางมาลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณวีรวิทย์เจริญเชื้อ

บรรยากาศขณะนี้ที่ห้องประชุมชั้น ยี่สิบห้า อาคารการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
สโมสรที่มีสิทธิ์ในการลงคะแนนเลือกตัวแทน สามสิบ เสียงลีกภูมิภาค
ก็เริ่มเดินทางมาเพื่อลงทะเบียนที่บริเวณหน้าห้องลงคะแนนเสียงนะครับ
ขณะที่สโมสรสุราษฎร์ เอฟ ซี ครับที่ยังคงเป็นปัญหาในขณะนี้นะครับ
ล่าสุดนางอนงล่อใจครับประธานสโมสรในปี สองพันสิบห้า นั้น
ก็ได้เดินทางมาที่บริเวณที่ลงคะแนนนะครับ
เพื่อชี้แจงนะครับว่าตนเองนั้นเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการลงคะแนนของสโมสรสุราษฎร์ เอฟ ซี มาโดยตลอดนะครับ
และได้รับการแต่งตั้งจากนายกสมาคมกีฬาให้รับหน้าที่เป็นประธานสโมสรตลอดชีวิตนะครับ
วันนี้นางอนงนั้นมาพร้อมกับ นางอนงนั้นมาพร้อมกับเอกสารที่ยืนยันนะครับว่าตนเองเนี่ยมีโอกาสที่จะสามารถเป็นประธานสโมสรได้ตลอดชีวิตนะครับ
ขณะที่ตัวแทนของอีกหนึ่งฝั่งอย่างนายรังสรรค์มัทุระเมธาวีนะครับ

ว่าได้รับสิทธิ์ในการเป็นประธานสโมสรในปี สองพันสิบหก ครับ
ประธานคณะกรรมการกลางการเลือกตั้งสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย

และก็กำลังจะเดินทางมา

หรือจะเป็นของคุณรังสรรค์ครับ

คณะกรรมการกลางนั้นก็ได้มีการประชุมและหารือกับทางตัวแทน
เพื่อหารือกันว่าในวันนี้นั้น

จะเป็นไปในทิศทางใดครับ
สำหรับการลงทะเบียนเพื่อใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง

ไปเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้น

จนถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ

จะเช็คในเรื่องของสิทธิ์ต่างนะครับ
และเอกสารว่าแต่ละทีมนั้นถูกต้องหรือไม่

จะเกิดขึ้นที่อาคารการกีฬาแห่งประเทศไทยแห่งนี้ครับ

จะรายงานเกาะติดให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งครับ

รายงานจากอาคาร ยี่สิบห้า ชั้นการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ